ยื่นกระดาษที่เขียนด้วยลายมือให้กับพนักงาน

ทองเป็นของร้านชีวิตเป็นของคุณ

เอาทองมาให้ผมดีไหมแล้วเราจะไม่ฆ่ากัน
แต่ว่าเจ้าโจรรายนี้พอยื่นกระดาษปุ๊บนะชักปืนขึ้นมาทันที

จะเอายังไงจะตายตรงนี้หรือจะส่งทองมา
กล้องวงจรปิดของห้างทองเยาวราชสาขาหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรีนะครับ
บันทึกภาพคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
รูปร่างผอมสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตรสวมหมวกแก๊ปสีขาวเสื้อและกางเกงยีน
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้านะครับ
ก็ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วฮะจนกระทั่งเข้ามาในร้านเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
จากนั้นคนร้ายยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งส่งให้นายนัทธวุฒิสิริรัตนกุญชัยเจ้าของร้าน
ข้อความเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ทองเป็นของร้านชีวิตเป็นของคุณ
และข้อความก่อนหน้านั้นคืออย่าส่งเสียงดังเอาทองเอาเงินสดใส่ถุง

เข้าใจเขียนนะเอาจริงเออ
แล้วให้เลือกนะคุณจะเลือกทองหรือจะเลือกชีวิต
จากนั้นคนร้ายก็ส่งถุงพลาสติกให้กับเจ้าของร้าน
แล้วก็ชักปืนออกมาข่มขู่ทันทีขึ้นลำทันทีนะฮะ
ทำให้เจ้าของร้านก็ต้องจำเป็นหยิบสร้อยทองรูปภัณฑ์จากถาดโชว์

เจ้าของร้านไม่ได้เล่าให้ฟังนะว่าตอบอะไรกับโจรบ้าง
ว่าจะต้องเลือกอะไรเส้นทางไหนดีผมจะต้องมีทางเลือกไหมเนี่ย
แต่สุดท้ายผมต้องเอาทองให้คุณไงนะครับ
คนร้ายนะก่อนจะออกจากร้านพูดว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ขอโทษครับผมจำเป็นจริงจากนั้นออกจากร้านรีบวิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปทางด้านหลังร้านทันทีนะครับ
ส่วนที่คนร้ายได้ไปเจ้าของร้านบอกว่าก็ได้สร้อยทอง
น้ำหนักรวม สิบสี่ บาท เป็นสร้อยคอหนัก ห้า บาท หนึ่งเส้น
หนักสี่บาทอีกหนึ่งเส้นแล้วก็หนักสามบาทหนึ่งเส้น
และยังมีสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาทอีกสองเส้นนะครับ
ก่อนเกิดเหตุคนร้ายทำทีเดินผ่านหน้าร้าน
จากนั้นก็เดินเข้ามาในร้านนะครับแล้วก็บอกว่าจะนำทองมาขาย
และอ้างว่าทองมันอยู่ในรถขอออกไปหยิบทองก่อน
กระทั่งผ่านไปราวสักสิบนาทีคนร้ายจึงกลับเข้ามาก่อเหตุ
ซึ่งหลังก่อเหตุแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นโจรสุภาพ
ขอโทษมีความจำเป็นนะครับ
แล้วก็ด้านชุดสืบสวนตำรวจภูทรบ้านบึงร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดชมบุรี
ได้เร่งหาหลักฐานพยานเพิ่มเติมเพื่อติดตามตัวคนร้าย
หากใครมีเบาะแสนะครับเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้ว
ก็สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
คือตำรวจภูทรบ้านบึงเขาก็ต้องการเบาะแสของโจร
ที่ทั้งมีสมบัติสำนวนแล้วก็ทั้งสุภาพรายนี้
เพราะตอนออกไปบอกว่าขอโทษผมมีความจำเป็นจะแจ้งตำรวจก็ได้นะ
ให้ผมหนีไปก่อนแล้วคุณค่อยแจ้งตำรวจนะ
เออเอาแต่โจรก็คือโจรอะ